คุณผู้ชมค่ะข่าวแรกของเรานะคะไปทำบุญค่ะ
แต่ว่าทำมาทำไปอีท่าไหนไม่ทราบนะคะ
กลายเป็นข่าวแล้วก็ดราม่าคุณผู้ชมสำหรับผู้จัดคนเก่งนะคะ
คุณหนิงปณิตาค่ะเรื่องราวนะคะก็พอมามาจากเธอเนี่ย
เดินทางไปไหว้พระขอพรไอ้ไข่วัดเจดีที่จังหวัดนครศรีธรรมราชค่ะ
แล้วก็ไปจุดประทัดเซตใหญ่นะคะเต็มหลังรถกระบะอย่างที่คุณผู้ชมเห็นเนี่ยแหละค่ะ
ทีนี้นะคะที่บอกว่ามันส่อแววจะมีดราม่าก็ตรงคอมเมนต์ค่ะ
เพราะว่าเพื่อนสนิทอย่างพี่มดดำคชาพาของเราเนี่ยแหละค่ะเข้าไปคอมเมนต์นะคะ
ภาษาคนสนิทนะคะแบบแรงว่าแบบนี้คุณผู้ชมนะ
ก็จริงมันเป็นคำพูดที่คุณมดดำค่อนข้างจะใช้คำแบบเพื่อนสนิทน่ะ
บางคนก็ยังเห็นด้วยกับความคิดของพี่มดดำนะคะ
แต่บางคนก็รู้สึกว่าเฮ้ยคำมันแรงเหมือนกันนะ
ต่อให้เป็นเพื่อนกันขนาดไหนนะคะแต่มาคอมเมนต์แรงสักขนาดนี้

บันเทิงไทยรัฐไม่รอช้าค่ะ
โทรศัพท์สอบถามคุณหญิงปณิตาทันทีนะคะ
เจ้าตัวชี้แจงว่าจริงแล้วเนี่ยไม่ทันเห็นคอมเมนต์ที่มดดำเขียนถึงนะคะ
แต่มีแฟนคลับส่งมาให้ดูถามว่าโกรธไหมใช้คำว่าตกใจมากกว่า
เพราะหลังจากนั้นนะคะก็มีคนเข้ามาต่อว่าเธอมากมาย
ซึ่งหลังจากเกิดเรื่องนะคะคุณมดดำก็เลยโทรศัพท์มาพูดคุย
ขอโทษเคลียร์กันเรียบร้อยแล้วใช่
นะคะส่วนตัวสนิทกันมากนะคะและเข้าใจมดดำว่า
เวลาพูดคุยแซวกันก็มักจะใช้คำลักษณะนี้
ส่วนเรื่องที่ไปจุดประทัดมากมายขนาดนี้
ก็เป็นเคล็ดในการบูชาไอ้ไข่วัดเจดีตามความเชื่อของเธอนั่นเองนะคะ
ก็จริงที่เห็นกองเนี่ยมันเป็นดินเนินขึ้นไป

ไม่ใช่แบบว่าเนินเยอะขนาดนั้นนะ

ซึ่งพี่มดดำเองก็มีความเชื่อเกี่ยวกับบูชาไอ้ไข่เหมือนกันแหละ
แต่ว่าเขาเป็นเพื่อนกันอย่าไปดราม่า แซวกันนะเนาะ